คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเช้านิดนึง
เพราะว่ามียูทูบเบอร์คนสนิทของลุงพลถูกตำรวจจับตามหมายจับ
คือตอนที่ตำรวจไปตรวจค้นบ้านลุงพลนะคะได้ไปควบคุมตัว
ชื่อจริงของเขาก็คือนายธนากร ธนชัยสงฆ์อายุ สี่สิบสาม นี่นะคะ คือนายธนากรหรือว่าอ๋อเนี่ยค่ะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดธัญบุรี
ข้อหาก็คือขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่
โดยใช้กำลังประทุษร้ายและขืนใจเจ้าพนักงานให้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
โดยใช้กำลังประทุษร้ายกรณีที่เข้าไปช่วยเหลือขัดขวางเจ้าหน้าที่
ตอนที่ลุงพลเข้าให้ปากคำและเข้าเครื่องจับเท็จที่ปฐุมธานีค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวไปดูภาพตอนช่วงที่ตำรวจอ่านหมายแล้วก็ควบคุมตัวยูทูบเบอร์คนนี้นะคะ
หมายจับศาล ธัญบุรีที่เป็นเจ็ดทับสองห้าหกสี่นะครับของวันที่ สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
ครับ ของสถานีตำรวจภูธรคลองหลวงนะ ในความผิดฐาน ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่โดยใช้กำลัง
ร้ายหรือถูกเห็นว่าจะใช้กำลังร้าย และขืนใจเจ้าพนักงานให้ละเว้นการ
ตามหน้าที่ โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือเห็นว่า พี่อ๋อเขาโดนนะครับ ใช้กำลังประทุษร้าย ครับผู้ต้องหาทราบข้อทราบข้อกล่าวหาแล้วนะ
หรือบุคคลที่จะเป็นทนายความนะครับ

เดี๋ยวไปพบที่โรงพักโอเคครับโรงพักไปทำที่นั่นครับ
นี่นะคะพออ่านหมายเรียบร้อยก็นำตัวนายธนากรออกจากบ้านลุงพลไปที่สภ.กกตูมไปทำประวัติแล้วก็ส่งตัวไปที่ศาลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ทนายสมเกียรติโรจนวรกมลเป็นทนายความของนายธนากรก็ไปที่สภ.กกตูมนะคะ
หลังจากที่ตำรวจนำตัวนายธนากรไปที่จังหวัดปฐุมธานี

ข่าวจากพวกคุณนี่แหละ พวกคุณยังรู้ดีกว่าผมอีกไง เห็นเห็นว่าวันนี้ปกติลุงพลต้องมีนัดเรื่องป่าอ่าเรื่องคดีป่าไม้ที่อัยการจังหวัด วันนี้ วันไหน ไม่มี คดีนี้เป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงสุดจำคุกไม่เกินสี่ปี
ครับเบื้องต้นได้เช็คหลักประกันแล้วนะครับใช้ทุนทรัพย์ไม่เกิน ห้าหมื่น บาท
ซึ่งพี่อ๋อเองมีความพร้อม ในการที่จะประกันตัวเองนะครับ
ทุกท่านครับมีความพร้อมในการประกันตัวเองอยู่
แต่ถ้าไม่พร้อมจริงๆก็จะมีการยื่นมือเข้าช่วย
นายสมเกียจเนี่ยเป็นทนายความให้กับลุงพลเหมือนกันนะคะ
แต่เป็นคดีครอบครองไม้ห่วงห้ามค่ะ

ถ้าถามความรู้สึกส่วนตัวผมผมก็ไม่เชื่อ

นะครับก็เหมือนกับหลายคนที่ที่ที่พูดกันอยู่นั่นแหละครับ
ติดต่อลุงพลล่าสุดเมื่อไหร่อะครับพี่
ไม่ได้ติดก็วันที่มาโรงพักเมื่อวานนี้เลย
แล้วก็ผมก็จะเดินทางไปขอนแก่นอยู่แล้วเนี่ย
แล้วลุงพลได้บอกไหมว่าจะไปไหนยังไงบ้างเมื่อวาน

แกมีความเครียดหรือกังวลใจหรือบอกทนาย
คุณเห็นเมื่อวานตอนเย็นน่ะนะ ท่านท่านทนายถามจริงๆตอนนั้นมีข่าวลือเรื่องหมายจับแล้ว
ไม่ได้ปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับหมายจับที่แบบเป็นกระแสข่าวในช่วงนั้นอะไรอย่างนี้เลยคะ
ไหน คือคือเรียนเรียนตามตรงนิดนึงครับผมไม่ได้เจ้าของงานผมจะไม่ถาม
ไม่นะฮะเพราะว่าเราไม่คิดว่าจะมีหมาย ก็ไม่ได้พูดถึงหมายอะไรด้วยด้วยซ้ำไป
ก็ยังปกติก็ใช้ชีวิตกันปกติ อ่าคดีน้องชมพู่นี่ตามกันมาหนึ่งปีวันนี้คืบหน้าสุดๆแล้วนะฮะ